คุณผู้ชมฮะตามข่าวใหญ่กันต่อเรื่องของคดีป้าทุบรถ
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐขายข้างถนนเย้ยกฎหมายใกล้ป้าทุบรถ
เป็นภาพข่าวด้วยนะครับว่ามีพ่อค้าแม่ค้ามาตั้งแผงขายอยู่
ไม่ใช่ในตลาดแล้วนะเพราะตลาดทั้งห้าแห่งใกล้บ้านคุณป้าเนี่ย
ถูกสั่งปิดแล้วแต่ปรากฏมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไปตั้งบนทางเท้า
ห่างจากบ้านป้าทุบรถไป ห้าสิบ เมตร ตั้งแผงขายไว้แบบนี้ ค่ะ
และก็มีประชาชนมีคนที่อาศัยแถวนั้นมีชาวบ้านเนี่ย
เอาโต๊ะมาตั้งเหมือนกัน เพื่อที่มานั่งกินข้าวกันเลย ครับ
เอาเหรอ ภาพนี้เป็นภาพที่ถูกโพสต์ออกมาในโลกโซเชียล เออ ครับ จุดนัดพบแห่งใหม่
เป็นจุดนัดพบแห่งใหม่นะฮะ ไม่มีตลาดแล้วก็มีแบบนี้
ถูกโพสต์ลงมาในโลกโซเชียลนะครับวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
ผู้ใช้เฟซบุ๊กโพสต์ข้อความและรูปภาพที่มีพ่อค้าแม่ค้า
มาตั้งตลาดนัดริมรั้วข้างบ้านในหมู่บ้านเสรีวิลล่า
หน้าสวนหลวงรเก้าซอยศรีนครินห้าสิบห้า
สร้างความเดือดร้อนโดยไม่สนใจกฎหมาย
โดยในโพสต์เนี่ยโพสต์แบบนี้
ขำหรือขำไม่ออกไม่รู้ค่ะ
คุ้มครองบ้านป้าทุบรถสั่งปิดทุกตลาด
แต่ไหนมาเปิดใหม่ตรงรั้วบ้านดิฉันคะคุณ

ครั้งหนึ่งเคยเห็นใจแม่ค้า
แต่ตอนนี้คิดว่าแม่ค้าดันทุรังไม่รักษากฎหมาย
แถมมีรัฐเพิกเฉยคงต้องทนทนไปใช่ไหมคะ
เป็นโพสต์ที่เผยแพร่ออกมาแบบนี้

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้จากเจ้าของโพสต์
คือคุณอัชพิมพ์อรุณลักษณ์นะครับ
ก็ชื่อเดียวกับในโพสต์นี่แหละฮะ

หลังจากตลาดรอบบ้านของคุณป้ารัตนชัดแสงหยกตรการถูกสั่งปิด
ตนก็รู้สึกดีใจลึกอยู่เหมือนกัน
บอกว่าฉันอยู่ในหมู่บ้านนี้ฉันก็เห็นนะว่า

และบ้านคุณคนที่โพสต์เนี่ยก็อยู่ใกล้ตลาดเหมือนกัน
เลยเออสั่งปิดไปฉันก็ดีใจเหมือนกันนะครับ
แต่แล้วกลุ่มผู้ค้าได้มาตั้งแผงค้าบริเวณข้างบ้านของเธอ
แล้วก็บนทางเท้าริมกำแพงสวนหลวงรเก้าเป็นจำนวนมากครับ
โดยเฉพาะในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คือคนก็ไปออกกำลังกายที่สวนหลวงกันเยอะใช่ไหม
ตลาดแห่งนี้ก็จะมาตั้งแต่เช้าเลย

โอ้โหตั้งแผงแบบนี้แล้วมีคนเอาโต๊ะมาตั้งมากินข้าวมากินอาหารตรงนี้เลย
ทั้งที่การกระทำแบบนี้ถือว่าผิดกฎหมายนะ
แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกลับไม่ทำอะไรสักอย่าง
เธอก็เลยตัดสินใจถ่ายรูปแล้วก็นำมาแชร์ในโซเชียลนะครับ ต้องการแบบอยู่เพื่อให้มันสงบตาม ตามสิทธิของเราอะ ยังไม่ได้ก้าวก่ายสิทธิคนอื่น แต่เขาเห็นเขามาทุกวันน่ะ ไม่ใช่เขาไม่มานะ เขามาเขาไม่
เห็นทุกวันทำไมเขาต้องรอหนังสือจากเจ้าของบ้าน
ทั้งที่อำนาจและการดูแลพื้นที่ส่วนนั้นเป็น

ทำไมต้องรอหนังสือจากพี่ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
เข้ามาเพื่อไปเป็นออกหน้าร้องเรียน

ไม่ต้องให้เจ้าของบ้านเขาลุกขึ้นมาเต้นกัน
ฝากถึงแม่ค้าและสำนักงานเขตไหม

ถ้าดูข่าวเห็นหน้ารู้จักกัน
ก็คือขอให้เข้าใจในบทบาทที่
ที่เราในฐานะเจ้าของบ้านขอออกมาพูดบ้าง
จากที่ได้เงียบมาเป็นเวลานานนะคะ
แล้วเราส่วนตัวไม่ได้อยากลุกลาน

แล้วทำร้ายเราโดยใช้เหตุผลว่า

มีครอบครัวต้องดูแล
เราเองก็เช่นกันต้องรักษาสิทธิอันพึง
เขาเรียกว่าอันพึงถูกต้องด้วย
คุณอัชพิมพ์บอกว่าไม่อยากจะพูดอะไรมากนะ

ในวันที่ สิบสอง มีนาคมคือวันนี้แหละครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็สำรวจ
จุดนัดพบแห่งใหม่ตลาดเปิดใหม่นี้นะฮะ
ก็เพราะว่ามีทั้งร้านแผงลอยแล้วก็รถเข็น
พ่อค้าแม่ค้านำรถกระบะขนของ
มาจอดสองฝั่งถนนเลยที่มี๒ช่องการจราจร
แล้วก็ปล่อยให้รถวิ่งสวนกันได้เพียง

รวมทั้งบนทางเท้ามีการตั้งโต๊ะนั่งทานอาหารกันด้วยนะครับ
เริ่มเปิดขายตั้งแต่เช้ามืดจนถึงเที่ยง

พร้อมกับป้ายมาติดเตือน

ด้านขวามีรถ เป็นแผงพ่อค้าแม่ค้า ใช่
เออเขาถึงบอกเอ๊ะทำไมพ่อค้าแม่ค้า
ให้ความสนใจกับป้ายประกาศเตือนเลย

ก็มีเจ้าหน้าที่เทศกิจสำนักงานเขตประเวท

เดินถ่ายรูปตลาดนัดแห่งใหม่นี้แล้วก็กลับไป

ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเหมือนกัน
เพราะเราก็อยากคุยกับพ่อค้าพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน

ก็ได้รับผลกระทบจากการถูกสั่งปิดตลาดนั่นแหละ

ก็เลยตัดสินใจมาขายของบริเวณนี้นะครับ
แม้ว่าเทศกิจจะเอาแผงมากั้นไว้นะครับ

แต่เทศกิจไม่ได้ต่อว่าอะไร
ก็เลยคิดว่าขายได้มั้งตรงนี้
แล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ไปขายของ
สำนักงานเขตประเวทเขาจัดให้
ทีมข่าวก็สังเกตเห็นเจ้าหน้าที่เทศกิจ

นางสาวรัตนชัดหรือว่าคุณป้ารัตนชัดนะ
พร้อมกับคอยห้ามไม่ให้รถยนต์มาจอดบริเวณหน้าบ้านเท่านั้น
ซึ่งเป็นพื้นที่คุ้มครองนะคุณตามคำสั่งสารปกครองนะฮะ
ทีมข่าวก็เลยเข้าไปสอบถามเกี่ยวกับเทศกิจ

ห่างไปที่มองเห็นอยู่เนี่ยใกล้
ใกล้เนี่ยแผงใหม่เหรอตลาดนัดใหม่เหรอ
ดูซิว่าเทศกิจเนี่ยตอบว่ายังไงนะครับ ค่ะ สวนหลวงนะพี่ ตลอด แนว แนวแนวเลยนะก็คือ ก็ คือเห็นว่ามีการมามาตั้งตลาดตรงนั้นอีกแล้วคือตั้งบนริมฟุตบาทบนทางเท้า อันนี้ของ เฟซของเฟซ ไม่ผมมาตรวจสอบก่อนว่าไงเดี๋ยว เดี๋ยว ค่อยกล่าว
นถนน อันนี้คือทาง ทางทางทางเราได้ได้มีการดำเนินการยังไงบ้างครับพี่ เพราะเห็นว่ามีขายมาหลายอาทิตย์แล้วด้วย เดี๋ยว ผมขอ เดี๋ยวผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมขอไปดูก่อนให้ผมผมขอไปดูก่อนดีกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ อะเดี๋ยวให้ทางผู้ใหญ่เขา อธิบาย นะ แล้ว ผมผมเห็นว่า มันมันมันมีทางที่เนี่ยตอนตอนเนี้ยก็ยังก็มีพวกร้านอาหาร อืม
ร้านขายลูกชิ้นร้านน้ำเนี่ยคือขายอยู่บนทางเท้าด้วย

ทางทางเราเนี่ยเมื่อเห็นซึ่งเราเราได้มีการดำเนินการ
เราต้องแจ้งเขาทราบแล้วก็ผลักดันออกไป

นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดำเนินการเลยครับตอนนี้
เนี่ยก็เห็นใจเทศกิจนะหมายถึงเห็นใจในการที่ถูกสัมภาษณ์เนาะ
เพราะว่าจริงเจ้าหน้าที่เทศกิจก็ถือว่าเป็น

เป็นฝ่ายปฏิบัติงานทำหน้าที่ตามคำสั่ง
ซึ่งเมื่อวานนี้จากการลงพื้นที่นอกจากเจอเทศกิจแล้ว

ในเวลาเดียวกันที่ทีมข่าวลงไปดูเลยนะคะ

ระบุบอกหลังมีคำสั่งปิดตลาด
ทั้งห้าแห่งในซอยเสรีวิลล่าเนี่ย
ทำให้ผู้ค้าตั้งหกร้อยร้าน

ซึ่งสำนักงานเขตมีข้อมูลว่ากลุ่มผู้ค้า

ก็คือบริเวณริมทางเท้าสวนหลวงรเก้า

ได้ไปพูดคุยขอความร่วมมือว่า

แต่กลุ่มผู้ค้าเปลี่ยนรูปแบบ
เอารถยนต์มาจอดริมถนนเพื่อที่จะขายของ
ปกติขายของเขาต้องตั้งเป็นแบบตั้งแผงเป็นแบบจริงจัง
แต่ทีนี้ขายหลังรถตัวเองเลย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานตำรวจสนประเวศเข้ามาช่วยจัดการอีกทางหนึ่งค่ะครับ ข้อมูลมาแล้ว อย่างที่ผอบอกเมื่อ กี้ แล้วทำไมก่อนหน้านี้ เราไม่ดำเนินการทำไมยังปล่อย อืม ฮะ ฮะ ฮะ
เขามาขายของอยู่ได้ประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ ทั้งบนฟุตบาทนี่มันก็ผิดพรบของทางเขตอยู่แล้ว ไม่ไม่ฮะคือเราไม่ปล่อยแต่ในจำนวนที่บอกนะฮะว่าผู้ค้าเนี่ยที่เราคุยตอนแรกอะเยอะ
แล้วพอมาถึงตรงนี้ผู้ค้าก็มาขายบนฟุตบาท
พอเราก็ไปเคลียร์บนฟุตบาทไม่ให้ขายฟุตบาทก็ขึ้นไปอยู่บนรถ
อะไรแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็ต้องบอกรถก็ไม่ได้นะฮะ
เพราะว่ารถก็ต้องขอความร่วมมือจากทางตำรวจให้ช่วยกับเราอีกทางหนึ่งนะครับ
แล้วก็ผมดูแล้ว เมื่อกี้ก็คุยกับหัวหน้าฝ่ายเทคนิคแล้วว่า
จะขอกำลังเพิ่มจาก สำนักเทศกิจนะครับแล้วขอแผงเหล็กเพิ่มนะฮะ
จะเห็นว่าผมเอาแผงเหล็กกั้นไว้หน้าบ้านหมดเลย นะฮะ
ตอนนี้แผงเหล็กทุกแผงเราเอายกมากั้นที่นี่หมดแล้วก็คนขอแผงเหล็กเพิ่มนะครับ
อันนี้คือมาตรการในการป้องกันต้องมีการ พูดคุยกัน
ผมไม่อยากว่าเราไปปิดเขาตรงนั้นมาถึงปุ๊บจับเขาเด็ดขาดกฎหมายปุ๊บ
ผิดกฎหมายเรารู้อยู่แล้วว่าผิดกฎหมาย
สำหรับตลาดอื่นๆนะคะตลาดสวนหลวงตลาดเปิ้ลมาร์เก็ตตลาดยิ่งนาราตลาดรุ่งวานิชและตลาดร่มเหลือง
คาดว่าผู้ค้าจากตลาดที่กล่าวมาทั้งหมดนี้น่าจะใช้พื้นที่ได้ช่วงสิ้นเดือนมีนาคม
ก็เลยทำให้ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาว่างเป็นช่วงช่องว่างที่เขาจะต้องทำมาหากินก็เลยมาตั้งที่จุดนี้นะคะ
ทางสำนักงานเขตขอความร่วมมือผู้ค้าแล้วก็ประชาชนที่เอาโต๊ะมากีดขวางทางเดินโดยเฉพาะบนฟุตบาทเนี่ยให้ขนย้ายสิ่งของออกจากพื้นที่
และห้ามนำของมาขายหรือตั้งวางในที่สาธารณะและประสานรั้วเพิ่มเติมจากสำนักงานการจราจรและขนส่งมาตั้งและไม่ให้ทุกคนเนี่ยฝ่าฝืนด้วยการขาย
ส่วนผิวการจราจรอันนี้ต้องประสานไปที่สนประเวศฝ่ายการจราจรเข้ามาช่วยดูแลเรื่องของการจราจรและกำชับเจ้าหน้าที่เทศกิจออกตรวจพื้นที่ไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
ตรวจพื้นที่แล้วก็ต้องลงไปบังคับด้วยนะเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าบอกเห็นลงมาเฉยเห็นมายืนเฉยก็นึกว่าตรงนี้ขายได้เทศกิจไม่เห็นว่าอะไรนะครับ
ที่บังคับใช้กฎหมายก็คือตำรวจก็คือฝ่ายการจราจรสนประเวทนะคะ
ส่วนผู้ที่ดูแลเรื่องตลาดและทางเท้าก็เทศกิจนะฮะ

และตอนนี้ทางผอเขตประเวทบอกว่ารายงานให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ว่าราชการกรุงเทพมหานครทราบมาโดยตลอด
ที่เกี่ยวข้องดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ให้มีการขายของในพื้นที่สาธารณะ
หากเขตตักเตือนแล้วยังมีผู้ฝ่าฝืนจำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายนะครับ
ส่วนเรื่องของข้อกฎหมายคุณเมื่อวานมีรองโฆษกศาลปกครอง คือนายวชิระชอบแต่ง
ได้พูดถึงเรื่องนี้นะบอกว่าผู้ที่รับความเดือดร้อนรำคาญจากการรบกวน
เพิ่งตั้งแผงกันเมื่อวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยนะ ตลาดริมถนนเนี่ย
บอกว่าสามารถร้องต่อศาลปกครองเป็นคดีได้เลยนะ ไม่ต้องทำกระบวนการ
ร้องเรียนไปทางสำนักงานเขตประเวทหรือกรทมด้วยซ้ำ
เนื่องจากพื้นที่ดังกล่าวยังเป็นพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาท
เรื่องการจัดตั้งตลาดโดยมิชอบที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของสารปกครอง
โดยหลักการแล้วสำนักงานเขตประเวทในฐานะเป็นหน่วยงานทางปกครอง
รับผิดชอบพื้นที่ไม่ควรปล่อยให้เกิดความขัดแย้งในพื้นที่เพิ่มขึ้นมาอีก
แต่ถ้าเกิดแบบนี้ฟ้องสารปกครองได้ทันที
เอาอีกเหรอ เอาอีกสักหนึ่งเรื่อง เอาอีก ปูพรมไปทุกพื้นที่เลยนะ
เผื่อว่าบ้านของผู้เดือดร้อนท่านนี้ท่านใหม่นี้นะฮะ
คุณอัชพิมพ์จะได้รับการคุ้มครองเหมือนบ้านของคุณป้าบุญศรีนะครับ
ค่ะแต่เขาก็บอกว่าไม่ได้อยากดำเนินคดีนะ แค่อยากจะเรียกร้องสิทธิ์ อืม
แต่ก็วันนี้วันนี้ทำหนังสือไปถึงทางกรุงเทพมหานครนะฮะ